คุณผู้ชมครับมาต่อที่เรื่องของการวิเคราะห์เศรษฐกิจการลงทุนกันหน่อย

วันนี้พบกับคุณเสริมศักดิ์วงสิทธิโชค
ภูมิในการส่วนงานค้าตราสารหนี้และหน่วยลงทุน
และคุณปริพันธ์ปริยะอุดมทรัพย์นะครับนักวางแผนการลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวง
ครับ สวัสดีคุณก๊อฟแล้วก็ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ
ก็มาติดตามข่าวสารด้านการลงทุนไปเริ่มที่ต่างประเทศก่อนแล้วกันครับ

บวกมาคึกคักเลยนะฮะ โอ้ละฮะ

โอ้โหหลังจากก่อนหน้านี้รู้สึกจะต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมไปสัก พักหนึ่งนะฮะครับ อืม
มีแบบขยับพักบ้างอะไรบ้างนะฮะ ใช่
ตอนนี้ก็กลับมาขึ้นแล้วด้วยประเด็นหลักๆนะฮะ
ที่ตลาดอเมริกาปรับขึ้นมาได้เมื่อวาน
ก็คือเรื่องของนโยบายการปฏิรูปภาษี

โอ้โหนี่อยู่มาจะครบปีแล้ว

หลังจากที่โฆษณาไว้ตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งตั้งนานนะ
จะปรับนโยบายทางด้านภาษี

ในเรื่องของภาษีนี่ โอ้เสียสูงนะฮะ

แต่สูงสุดของอเมริกาเนี่ยเสียไปประมาณ สามสิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์
โอ้กลมๆนี่ก็สี่สิบ สี่สิบโอ้โหนี่
มาร้อยให้หลวงซะสี่สิบ เออ นี่เกือบครึ่งนะฮะ
เขาบอกอันนี้ก็จะลดลงมาให้เหลือสักสามสิบห้า

น่อย แล้วอย่างเรื่องภาษีอเมริกันเนี่ยที่เขาตื่นตัวกันมาก
เพราะว่าอเมริกันนี่เขาเก็บภาษีโหดนะฮะ
ใช่เก็บภาษีโหดแล้วเก็บภาษีแบบเขาเรียกว่าตามเชื้อชาติด้วย
ตามเชื้อชาติคือไม่ว่าคุณถ้าคุณเป็นคนอเมริกัน
สัญชาติอเมริกันไม่ว่าจะไปอยู่ประเทศไหนอยู่ดาวไหน
ถ้ามีรายได้ ต้องส่งกลับประเทศสหรัฐอเมริกา
จ่ายให้รัฐด้วย มีรายได้ต้องจ่ายให้รัฐด้วย

แต่อีกตัวหนึ่งที่อันนี้ลดเยอะกว่าเลย
ก็คือเรื่องของภาษีนิติบุคคลฮะ
เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยนิติบุคคลอเมริกาเสียภาษีประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์

ลงเยอะฮะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ อ่า สิบห้า
ก็ต้องอย่างนโยบายเรื่องภาษีโดยเฉพาะภาษีนิติบุคคลเนี่ย
หลายประเทศเริ่มที่จะแข่งขันกันด้านตรงนี้นะ
เพราะว่าในเรื่องของภาษีเนี่ยถ้าลดต่ำลง
มันก็จะทำให้เป็นการจูงใจให้ภาคเอกชนเข้ามาลงทุนนะครับ
แล้วก็ทำลงทุนแล้วค่าใช้จ่ายเรื่องภาษีน้อยลง
บริษัทอเมริกันเนี่ยถ้าเกิดทำมาหากินเท่าเดิมขายของเท่าเดิม
ตังค์เพิ่มแล้วค่าใช้จ่ายลดลงไง เท่าเดิม

นะ ใช่ไหม ลดภาษีนะครับ เออช่วงเราก็มีลดเหมือนกัน นะครับแล้วก็
อีกประเด็นหนึ่งที่ทำให้ตลาดหุ้นอเมริกาปรับขึ้นมาได้ดี
ก็คือเรื่องของอัตราดอกเบี้ย
ซึ่งเขาคาดการณ์ว่าเดือนธันวานี้เนี่ยมีโอกาสประมาณสัก แปด
จากที่เฟดที่จะคาดว่าจะปรับขึ้น ดอกเบี้ยเมื่อไหร่ยังไง กันแน่ เออห้าสิบหกสิบ

สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วว่าจะขึ้นนะเดือนนี้
อ่า เพราะฉะนั้นทำให้พวกบริษัทที่เกี่ยวกับที่เป็นสถาบันการเงิน

ที่ว่าดอกเบี้ยขาขึ้นนะ
จะได้ส่วนต่างดอกเบี้ยเนี่ยหรือเงินลงทุน

ครับผมอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ทั้งบริษัทสถาบันการเงิน
แล้วก็บริษัทเกือบทั้งตลาดปรับตัว
ตัวเพิ่มขึ้นนะครับแต่ก็จะมีบางกลุ่มนะ

พวกที่มีต้นทุนทางการเงินเป็นดอกเบี้ยใช่ไหมฮะ
ใช่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ถูกไหม
เพราะว่าอย่างบางคนเนี่ยจะกู้บ้านกู้อะไรลงทุนอสังหาริมทรัพย์เนี่ย
กู้มาถ้าดอกเบี้ยแพงให้ต้องคิดหน่อยแล้ว
ไม่อยากกู้แล้วดอกเบี้ย แพง อะ ไม่อยาก กู้ใช่นะครับ
พูดถึงเรื่องดอกเบี้ยครับพี่ปิ๊ก เออบ้านเราเป็นไงเมื่อวานนี้กนง.ประชุม

คงดอกเบี้ยอยู่ที่ระดับเดิมเลย

กิจนะกระทรวง การคลัง เอ่ย เออ กระทรวง การคลังเอ่ย
ภาคเอกชนภาคธุรกิจบอกว่าเฮ้ยธนาคารแห่งประเทศไทยช่วยลดสักนิดหนึ่ง
การคลังเขาก็กระตุ้นเต็มที่ทางการเงินแบงค์ชาติกระตุ้นหน่อยไหม
ใช่นะเพราะว่าโอ้โหนโยบายมันมีสองนโยบายใช่ไหม
ทั้งนโยบายภาคการคลังนโยบายทางการเงินใช่ไหม
การคลังนี่ก็คือลงทุนแล้วโอ้โหภาครัฐลงทุนเต็มที่

ใช่อาจฉีดเม็ดเงินเข้าไปในระบบแต่ ในด้านของนโยบายทางด้านการการเงินเนี่ย ครับ

โอ้โหเราก็คงดอกเบี้ยมานานยาวนานแล้ว
คงมานานนะซึ่งการคงมานานเนี่ยโอเคก็ทำให้ในเรื่องของเสถียรภาพก็ค่อนข้างดีครับ
แต่ว่าภาคเอกชนเองก็เนี่ยก็อยากจะเห็น แหมดอกเบี้ยต้นทุนให้ต่ำๆ หน่อยอืม
นะแล้วก็ในเรื่องของดอกเบี้ยเนี่ย ถ้ามันไม่ต่ำเนี่ยบางทีมันก็ทำให้เม็ดเงินเนี่ยไหลเข้ามาในประเทศเราเยอะไง ครับ อ๋อ
ก็ทำให้ค่าเงินบาทเนี่ยปีนี้ก็ค่อนข้างที่จะแข็งค่า ครับ
นะครับ โอ้นี่ก็เป็นประเด็นหนึ่งผมว่าวันนี้ตลาดหุ้นไทยน่าจะคึกคักพอสมควรจากประเด็นต่างประเทศด้วย
จากที่เดิมคาดกันไว้เนี่ยปีนี้อยู่ที่ สามจุดห้า ขยับมาเป็นที่
สามจุดแปด โอ้โห นี่ก็ปรับมาตั้งแต่ต้นปีเทิร์นมาเรื่อยๆนะฮะ
ก็แสดงว่าเศรษฐกิจบ้านเราจริงแล้วก็เข้มแข็งมาเรื่อยนะ
ซึ่งมาดูก็คือตลาดหุ้นไทยเองเนี่ย
โอ้นี่ก็เพิ่งจะทะลุพันหกมา

อย่างนี้จะไปพันเจ็ดหรือเปล่าแล้วโอ้คำถามสำคัญช่วงนี้เจอบ่อยมาก

แล้วบางคนถามแล้วอย่างนี้จะซื้อต่อจากนี้จะทำยังไงดี
แล้วก็ปีหน้าเกิด วางแผนเผื่อเนี่ย อ่า

ส่วนใหญ่จะไปซื้อกันตอนสามเดือนสุดท้าย

จะไปซื้อกันเยอะช่วงเก้าเดือนที่ผ่านมาเนี่ย

นะครับวันนี้เราเลยทำข้อมูลเปรียบเทียบเลยครับว่า
ส่วนใหญ่จะได้ราคาถูกหรือราคาแพง

ตลอดหลายปีที่ผ่านมานะครับ
จะมีตั้งแต่ผมย้อนไปตั้งแต่ สองพันเจ็ด อะถึงปัจจุบัน สองพันสิบ

ปรากฏว่ามีแค่สามปีเท่านั้นที่สามสุดท้ายเนี่ยได้ซื้อถูก
โอ้โหแล้วในสิบปีมีสามปีเท่านั้น เอง นะครับ มี

แล้วถ้าเกิดว่ามาดูเทียบกันเป็นรายเดือนเนี่ยนะครับว่า
แล้วก็ถือว่าเอาราคาปิดเดือนธันวาเป็นต้นทุนเลย
ไปเทียบกับราคาปิดของแต่ละเดือนที่เหลือ

ถูกหรือแพงปรากฏว่ามีแค่สามปีเท่านั้นครับ
คือ สองพันสิบสาม สิบสี่ และ สิบห้า
ที่การลงทุนในเดือนธันวาถูกกว่าเดือนอื่น

ต่ำกว่าธันวาแน่นอนค่อนข้างจะไปทางนั้น
ค่อนข้างจะไปทางนั้นเพราะซื้อธันวาเนี่ยซื้อแพง
ครับ อ๋อนะครับอันนี้สิบปีที่ผ่านมานะฮะ

เราเปลี่ยนจากการที่ไปซื้อธันวาเนี่ย

ว่าจะลงเมื่อไหร่เอามันเท่ากันทุกเดือนไป

หกหมื่น บาทก็หาร สิบสอง ไปเลย

เดือนละห้าพันแล้วก็ให้กองทุนเขาหักเงิน

จะมีถ้าเราซื้อแบบเดือนธันวาอันหนึ่ง

ที่ซื้อเดือนธันวาและซื้อได้ถูกกว่า โอ้โห

ซื้อถัวเฉลี่ยก็ยังดีกว่า นะนะเพราะอย่างนั้นเนี่ย ยังดีกว่า
ใกล้จะสิ้นปีแล้วครับ ต้องวางแผนกันแล้วเรื่อง ภาษีนะครับ เออ ครับ
มากระจุกที่เฉพาะปลายปีเพียงอย่างเดียว
แล้วก็ให้ง่ายที่สุดก็คือเดินไปธนาคารกรุงเทพ